กลับมาในช่วงนี้มาดูเรื่องราวของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยกันหน่อย
โอกาสในการไปโอลิมปิกนะครับก็คงจะมีมากขึ้นนะครับจากรูปแบบที่เขามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการคัดเลือก
คือมันเป็นความหวังสูงสุดของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยจริงมันเป็นเพียงแค่รายการเดียวที่เรายังไม่ได้ไป
ใช่แล้วชุดนี้เนี่ยหลายคนสามสิบกว่าแล้วแต่ยังรักษาสภาพร่างกายได้ดีเพราะว่าขอสักครั้งหนึ่งไปโอลิมปิกให้ได้
คือเรื่องนี้เนี่ยถือว่าดังไประดับโลกจริงคือหลายรายการนะครับทั้งในระดับเอเชียแล้วก็ระดับโลกเนี่ย
ทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ไว้วางใจให้มาแข่งที่ประเทศไทยเพราะว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
แล้วก็เมืองไทยพอมาแล้วเนี่ยนักกีฬาหลายคนก็ชอบมาเที่ยวด้วย
ครับซึ่งรูปแบบนะครับในการคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นนะครับ
ก็จะเป็นโทรเมนต์เดียวที่คุณชนะบอกที่ทีมหญิงไทยเราไม่เคยไป ใช่ครับ

ในฐานะคือตามกฎิกาแล้ว

ไม่ว่ารูปแบบการแข่งขันจะออกมาอย่างไรก็ตาม

ถ้าเกิดว่าจีนติดหนึ่งในสามนั้นไปก่อน

มันก็จะมีทีมที่ยังไม่ติดเนี่ยก็จะสมัครกัน
คือรูปแบบใหม่ก่อนที่จะเล่าให้ฟังคือ
มันเป็นเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำของแต่ละทีม
แล้วก็ทีมที่ได้โคต้าไปเป็นประจำอยู่แล้ว

แล้วก็ให้สิทธิ์โคต้าทีมอื่นไปแข่งขัน
นี่คือทั้งหมดที่จะทำการแข่งขันกัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำว่ายังเป็นแนวคิดอยู่นะ

คือเจ้าภาพหนึ่งทีมก็คือญี่ปุ่น

คัดเลือกของโลกนะครับก็คัดสามทีม
จีนก็อย่างที่คาดการณ์
ดังนั้นเนี่ยหากจีนผ่านรอบนี้โอกาสไทยเนี่ย

แล้วก็มีทวนาเมนต์ที่อาจจะเกิดใหม่

ก็คือการนำอันดับ๑๑๒ของโลกเนี่ย
มาแบ่งเป็น สาม กลุ่ม แล้วก็คัดเอาแชมป์ของ สาม กลุ่มนี้ได้โควต้าไป ส่วนแบบสุดท้ายนะครับก็คือแชมป์แต่ละทวี ครับ
ไปของเราเนี่ยเอเชียพอถึงตรงนั้นแล้วเนี่ย

ที่จะคว้าโคต้าก็มีไทยเกาหลีใต้

ถ้าหากว่าเหลือเพียงแค่นี้เนี่ย
โอกาสที่ไทยจะไปเล่นโอลิมปิกก็มีสูง
เพราะว่าอย่างญี่ปุ่นกับจีนที่เราอ่านไปก่อน
อันนี้เนี่ยก็คือคงจะไปตั้งแต่สอง
น่าไปอยู่แล้วแล้วก็เจ้าภาพญี่ปุ่นก็ไปอยู่แล้วไง

ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าที่เล่าให้ฟังเนี่ย

แล้วก็จะมีความชัดเจนในเดือนพฤษภาคมนี้

วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยไปแข่งขันโอลิมปิกนะครับ